ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะ
ขอให้รวยขอให้รวย
เศรษฐีป้ายแดง

วันนี้บุกตลาดตามหาร้านเด็ดคอหมูย่างเฮียตีกับเคล็ดลับความรวย
ยอดขายวันละเกือบสองหมื่นบาท
ใช้วัตถุดิบร่วมห้าสิบกิโลกรัมต่อวัน
กับเส้นทางชีวิตสุดทรหด
เปิดสูตรเด็ดข้าวต้มเครื่องโบราณที่วันหนึ่งขายได้พันกว่าถ้วย
ยอดขายสูงสุดวันละสองหมื่นบาท
กับร้านต้มตุ๋นสูตรคุณย่า
ที่มีเครื่องให้เลือกเพิ่มได้ยี่สิบกว่าอย่าง
เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นยังไงกว่าจะประสบความสำเร็จได้
ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไรกันมาบ้าง
เฮียป้องและน้องใบตองไปหาคำตอบกันเลยครับ

อยู่ที่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่นะคะลำลูกกาคลองหก

เพราะเราได้ยินว่ามีร้านเด็ดร้านดังเจ้าหนึ่ง

เขาว่าเด็ดมากขายวันหนึ่งเนี่ยนะฮะ
หลักหมื่นต่อเดือนก็หลักแสนกันไปเลย
ขายดีขนาดนี้ต้องมีสูตรเด็ดเคล็ดลับแล้วแหละ
แต่ว่ามาตลาดทั้งทีขอ แวะ เอาแวะอะ แม่

นี่ อันนี้อันนี้ หน่อยได้ไหมอืมอร่อย น้ำจิ้มแซ่บ ครับผม น้ำจิ้มแซ่บมาก เดี๋ยวเราไปตามหาร้านเด็ดคอหมูย่างเฮียตีที่เรานัดไว้ดีกว่า โอ้โห
หมายของเราอยู่ที่ร้านนี้เลย
คอหมูย่างเฮียตีที่ตั้งอยู่ในตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่
ตลาดนัดชื่อดังย่านลำลูกกาคลองหกแห่งนี้นี่เองล่ะครับ
ด้วยคอหมูเนื้อนุ่มย่างด้วยเตาถ่านทำให้มีความหอม

เราตามเฮียป้องและน้องใบตองไปคุยกับเขากันเลยครับ
ถึงแล้วฮะร้านที่เราดันโนนมา หา คอหมู ย่าง
ชื่อร้านว่าคอหมูย่างเฮียตี

ที่ร้านจะมีเป็นคอหมูค่ะ เป็นคอหมูย่าง
แล้วก็จะเป็นไส้ย่างเมื่อกี้ขายไปเยอะแล้ว

ขายยังไงบ้างคะเป็น อ่า
คอหมูนี่ขีดละหกสิบบาทค่ะ ค่ะ

ปกติแล้วเนี่ยการเตรียมวัตถุดิบต่าง
ทั้งการหมักและการทำน้ำจิ้ม

แต่พิเศษสำหรับรายการเศรษฐีป้ายแดงวันนี้เจ๊แป๋วเลยยกของมาหมักโชว์กันกลางตลาด
แต่เคล็ดลับการหมักจะเป็นอย่างไรอดใจรอสักครู่ครับ
ช่วงนี้ขอพาคุณผู้ชมมากินของอร่อยกันที่จังหวัดจันทบุรี
ที่นี่เนี่ยมีร้านข้าวกล่องขายดีดีแต่ร้านนี้เนี่ยพิเศษก็ตรงที่
วัตถุดิบคุณภาพเนี่ยจัดเต็มและมีเมนูให้เลือกถึงสามสิบกว่าเมนู
รสชาติอาหารก็อร้อยอร่อยจนถูกยกให้เป็น The Best ของข้าวกล่อง
นั่นก็คือร้านครัวอัชราราชาข้าวกล่องทะเลเมืองขลุง
ข้าวผัดปูข้าวคลุกพริกเกลือกุ้งพริกไทยดำกะเพราหมูสับ
คือช่วงแรกๆก็คือเมนูไม่ได้ไม่ได้มากเท่านี้ครับก็คือ
สั่งข้าวกล่องทีหนึ่งหลักร้อยกล่องหน้าร้านทำทันไหมล่ะครับ
ก็คืออย่างน้อย สอง วันเพื่อแบบหาวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือแล้วแต่ช่วงนั้นว่าจะมีวัตถุดิบอะไร
ก็จะเป็นเมนูที่จะแนะนำตามวัตถุดิบที่ได้ครับ
คือตกกล่องละหนึ่งนาทีก็ ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงอะครับกล่องละ
อีกหนึ่งเมนูยอดฮิตที่ลูกค้าต่อแถวยาวรอกินกันนั่นก็คือ
ข้าวคลุกพริกเกลือทะเลรวมที่เอาสุดยอดของอาหารทะเลมาไว้ในจานเดียว
ทั้งกั้งและกุ้งชิ้นโตกล้ามปูชิ้นใหญ่ใหญ่
ตามมาด้วยน้ำจิ้มทะเลรสเด็ดน้ำซุปร้อนไว้รอสด
จัดให้แน่นในกล่องเลยล่ะครับ
แล้วเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจถึงรอนาน
แต่ก็ยังแวะเวียนกันมากินที่ร้านอย่างไม่ขาดสายล่ะครับเนี่ย
สะสมประสบการณ์ปรับโน่นนิดปรุงนี่หน่อย
จนมาเป็นสูตรเฉพาะของครัวอัชรานั่นเอง
ล่ะครับ ก็คือแม่เป็นลูกจ้างร้านอาหารเนี้ยครับแม่เห็นช่องทางครับว่าสามารถเปิดร้าน
เองได้ไงก็เลย คิดที่จะลงทุนเปิดเองผมก็ตามไปช่วยที่ร้านอืม
ก็เหมือนก็ได้เป็นการฝึกทักษะในในครัวไปในตัวด้วยครับ
ท้ายนี้อยากให้คุณหนุ่ยฝากแง่คิด
ในการประกอบอาชีพและการใช้ชีวิตหน่อยครับ

เชื่อว่ารสมือเราดีอาหารเราอร่อยครับ

ผลงานเราก็จะออกมาดีเองครับ

ก็อย่าลืมแวะมาชิมอาหารที่ร้านครัวอัชรา
หรือจะสั่งใส่กล่องกลับไปฝากคนที่บ้านก็ไม่ว่ากัน
ส่วนใครที่กำลังรอสูตรคอหมูย่างจากเฮียตีกันอยู่

เนี่ยมาด้วยเหรอทำไมมองไม่เห็น เรามีของดีเราอยู่เรียกว่าเบี้ยแก้ เบี้ยแก้ เคยได้ยิน เบี้ย แก้ ไม่มีข้าวให้ลูกกินหนึ่งข้าวเหนียว เอาข้าวค่ะข้าวโรยเกลือให้ลูกกิน

แล้วแหม่มก็มารู้ว่าตัวเองท้อง

ช่วงนี้เรายังอยู่กันที่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่
กับร้านคอหมูย่างเฮียตี
ที่ขายดีดีเป็นขวัญใจสายหมูประจำตลาด
ซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาที่เจ๊แป๋วจะมาเผยสูตรการหมัก
จะเป็นยังไงให้เฮียป้องกับน้องใบตองไปล้วงเคล็ดลับกันเลยครับ
วัตถุดิบเริ่มแรกของเราก็จะเป็นซีอิ๊วขาว
น้ำมันงาซอสหอยนมสดค่ะ
น้ำตาลซีอิ๊วดำกระเทียมรากผักชี

ส่วนผสมทั้งหมดคือเอาไปปั่นก่อนเหรอคะ?

ต้องละเอียดนิดนึง ละเอียดเลย โอเค

หมักไว้หนึ่งชั่วโมง

ไม่ดราม่าสิเออต้องเทเขาสวยๆอย่างนี้

ขยำเลยค่ะ ขยี้ขยำ ขยี้ ขยำขยำ ขยำขยี้ ขยำสมมติ

นานไหมฮะ หนึ่งชั่วโมงเอง หนึ่งชั่วโมง อันนี้ก็อีกหนึ่ง

ที่จะไปย่างใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ขั้นต่อไปคือเรา

ตะขอย่างกันแล้ว เกี่ยวตะขอถ้าไส้เราจะแฝนประ

ไฟไฟมันจะได้เข้า ใช่เป็นคอหมูก็ เท่ากัน

ดึก ระวังนิ้วนะ อะสวย

ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชม

เจ๊แป๋วก็จะใช้กับการหมักซี่โครงหมู
และไส้ด้วยเหมือนกันแต่เคล็ดลับสำคัญที่ทำให้ไส้ไม่ขาวนะ
จะต้องนำไส้เนี่ยมาต้มก่อนแล้วก็เอามาล้างด้วยสารส้มอีกที
เพื่อล้างไขมันออกก็เป็นการดับคาวนั่นเองล่ะครับก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญในการพิสูจน์ว่า
คอหมูย่างเฮียตีเนี่ยจะเด็ดขนาดไหนทำไมถึงมีลูกค้าติดอกติดใจจนขายดีขนาดนี้
มอบหน้าที่ให้เฮียป้องและน้องใบตองลองชิมกันเลยครับ Signature ของร้าน คือมาร้านนี้ก็ต้องซื้อไปกิน ค่ะ อ่า
อันนี้น้ำจิ้มเหมือนกันไหมแม่ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วที่เราทำเมื่อกี้ นี้ อ่า
อันนี้น้ำจิ้มมะขามหวานหวาน หวานหวานอันอันหนูเป็นแซ่บชอบแบบแซ่บ
อร่อย ขาหมูนิ่มมาก ทำไมหนูทำเลย
ก็น้ำจิ้มหวานแล้วก็มีรสชาติมะขามด้วย นิ่มแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันเยอะ
บางบางร้านเนี่ยเอาจริงนะ มัน มากกว่าเนื้อ แต่นี่เนื้อเยอะนะครับเนื้อ เยอะมาก มันเยอะกว่า เนื้ออืม ใช่ อืม
อะซี่โครงจ้ะ อ๋อนี่นี่ ให้ดูให้ดูออกก่อนว่ามันเลาะง่ายมาก
ใช่เพราะว่าเจ๊แป๋วบอกว่าซี่โครงเนี่ยร่อนมากแล้วก็หมูอะคือหมักได้พอดี
ไม่ได้รสจัดเกินไปเพราะว่าจะต้องกินกับน้ำจิ้มที่ มันแบบมี รสชาติใช่เรา เราเรา ขอแนะนำด้วย
ว่าผสมได้ เรียกว่าอร่อยแบบหยุดไม่อยู่เลยนะครับเนี่ย
แต่พอได้ชิมกันจนอิ่มท้องแล้วเราก็มาเข้าสู่เส้นทางของคอหมูย่างเฮียตีกันบ้าง
เพราะก่อนที่จะมาลงเอยด้วยการขายคอหมูย่างเนี่ยทั้งเจ๊แป๋วและเฮียตีสามี
ก็เคยเสียศูนย์เพราะโดนโกงไปจนเกือบหมดเนื้อหมดตัวมาแล้วเรื่องราวเป็นยังไง

เขาไปรับเงินในออฟฟิศแล้วก็ไปเลยทิ้งค่าจ่ายค่าแรงลูกน้องอะไรให้ให้เราทุกอย่าง แล้วตอนนั้นเอา
เงินจากไหนมาให้ลูกน้องอะคะ เงินต้องไปกู้
กู้ นอกระบบอะ

ทะเลาะกัน ทะเลาะกับเฮียตี ทะเลาะกับเฮียตี

แม่ หิวข้าวไม่มีข้าวให้ลูกกิน

เอาข้าวค่ะข้าวโรยเกลือให้ลูกกิน

แกก็เลยบอกว่าเราไปขายของกันไหม

น้ำพวกน้ำอัดลมเป็นอะไรกระป๋องกระป๋อง

ใช่ จุดไหนที่มาขายตลาดตอนเย็นได้อะ

ครับ ดูแลตลาด ครับผม พี่หมีคนดูแลตลาดตลาดนี้แหละค่ะ

ขยันน่ะเดี๋ยวพี่จะไปพูด

จากสิบโลเพิ่มมาเป็นยี่สิบโล

เพิ่มมาเป็น สามสิบ โล สามสิบ โลหมดเอ๊ะ

จนมีวันหนึ่งที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไม
ช่วงหลังลูกค้าน้อยลงน้อยลง

ทำไมมีลูกค้าบอกว่า

เราก็เอกใจหรือว่าเรา โดนอะไรไปไหมอะไร อ่า

เขาเรียกว่าอะไรคะ เบี้ยแก้ อ่า เรียกว่าเบี้ยแก้ เคยได้ยิน อันนี้แก้
เหมือนเวลาเราเจอใคร ใคร ใครใส่ ทำอะไรใส่ อะไร ที่มันไม่ ดี

เคาะแล้วก็ส่งไป ส่งไปให้ เขากลับไป อ๋ อ
ใช่ วีรกรรมเรื่องความเจ้าชู้ของเฮียตี

ขนาดไหนถึงขั้นไหน

ถึงขั้นทุกวันนี้ไม่มีโทรศัพท์ใช้

ท้ายรถมันดันออกมา หยุดหยุดหยุด ไม่ใช่รถเรา

เพราะว่าคนดูแลเขาไม่ให้เรา เข้าไป รอให้เขาเสร็จกิจจนออกมาข้างนอกกระโดดขึ้นท้ายรถเลย เห็น ในหนังเลยมึงจะเอายังไง เออหลบเลยไปเลยเพราะผู้หญิงบนรถไงลงมาตาย เออ เราเข้าไปไม่ได้ หรอเหมือน ในหนัง เออเอา อ๋อลงมาตายเลย ไปดี กว่า ตาย คู่เลยเขาเป็นคนที่ ร้อนเร็วเย็นเร็ว ใช่
เขาอยู่ข้างเราตลอดตอนที่เราลำบากตอนที่เราไม่มีอะไร
อยากขอบคุณเขาอยู่ว่าขอบคุณนะที่อยู่เคียงข้าง
ยบอกเขาเลยนะ
อยู่เคียงข้างตลอดยังก็ยังไม่ลืมเขาก็ยังหาอะไรเป็นของขวัญเขาอยู่ดีอะไร
ซื้อแหวนใส่ให้สองสลึงอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเหมือนชีวิตเราเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ
ก็จะมีรถถอยมาใหม่อีกหนึ่งคัน
บ้านที่อยู่ต่างจังหวัด สามแสนบาท
ฝากอะไรถึงคนที่ทำธุรกิจที่เคยล้มลุกคุกคานผ่านการถูกโกงมาบ้าง
สู้ๆอดทน แล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเองที่ตัวเองทำอยู่ อดทนขยันค่ะ
คิดแล้วทำอย่าคิดเฉยๆ
เราก็ขอออกเดินทางตามหาร้านของย่างที่ขายดีริมถนนกันบ้าง
กับช่วงริมทางสร้างเงินของย่างร้านแรกของเรา
แต่ของเขาจะมีอะไรเด็ดและขายดีขนาดไหนให้น้องใบตอง
ลองคุยกับเขาดูดีกว่าครับ

ขายยังไงชิ้นส่วนตรงไหนของปลาหมึก
ก็จะมีตัวค่ะแล้วก็มี ไข่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นเนื้อปลาหมึกค่ะเนื้อคอเอ็นแก้วอย่าง
วันหนึ่งเคยนับไหมว่าเราขายได้กี่ไม้

สามร้อยค่ะ อะไรที่คิดว่าทำให้เราแบบขายดีขึ้นมา

ร้านนี้เลยครับหมูสะเต๊ะนายโซ
ตั้งอยู่ระหว่างซอยจุฬาสิบสี่กับสิบหกที่เขาขายดี
จนสามารถขยายจากริมถนนมาเป็นร้านใหญ่โตได้ขนาดนี้
เคล็ดลับเขาอยู่ที่อะไรไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ คุณเตยใช่ไหมคะ นี่ค่ะกำลังปิ้งเลยหมูสะเต๊ะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
ที่นี่ขายไม้ละกี่บาทยังไงบ้าง
ไม้ละสิบบาทค่ะ ขั้นต่ำสิบไม้ กี่ไม้ก็ได้ ไม้ละสิบบาท สิบไม้ก็คือ
บาท ใช่ค่ะ อ๋อ วันหนึ่งอะขายได้ประมาณกี่ไม้
ถ้าขายดีๆก็ประมาณสองสามพันอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อสองสามพันไม้
เทคนิคการขายของร้านเราทำยังไงให้ร้านขายดี
ใส่ใจทุกรายละเอียดค่ะ แล้วก็เน้นความคุ้มค่าให้ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
เลือกวัตถุดิบเราก็เลือกอย่างดีทุกอย่าง
อีกหนึ่งเคล็ดลับความอร่อยของหมูสะ
เต๊ะนอกจากหมูวิธีการหมักแล้วก็คือตัวน้ำจิ้มใช่ไหมพี่เตย
น้ำจิ้มของเราอะค่ะจะใช้เป็นถั่วตัดค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือผสมกับเครื่องแกงเลย
อร่อยเลิศมันก็ไม่แปลกใจว่าทำไมขายดี มันคือแบบเป็นสูตรโบราณด้วย
จบไปแล้วสองร้านนะคะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับริมทางสร้างเงินกับสายปิ้งย่างแบบนี้
ไม่รู้ว่าถูกอกถูกใจทุกคนหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดดูช่วงนี้บอกเลยว่ามีโบนัสกติกาจะเป็นยังไง
ไปดูเลย กิจกรรมแจกสนั่นดูแล้วรวยเศรษฐีป้ายแดงครบรอบสองปี
เพียงคอมเมนต์บอกเราว่าชอบพิธีกรเศรษฐีป้ายแดงคนไหนมากที่สุดเพราะอะไร
คอมเมนต์ไหนถูกใจทีมงานมากที่สุดรับรางวัลไปเลย
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ทาง เฟซบุ๊ค เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ร่วมสนุกกันมาเยอะๆนะคะ
แล้วไปติดตามความสนุกกับเศรษฐีป้ายแดงกันต่อเลยค่ะ แหมแจกสนั่นกันไปเลยจริงๆนะครับเนี่ย
แต่ตอนนี้เราก็มีอีกหนึ่งร้านที่ขายดีดีแบบไม่ต้องลุ้นมาให้ชมกัน
ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาเด็ดเรื่องข้าวต้ม ที่มีเครื่องให้เลือกเติมได้หลากหลายหน้า
กับเส้นทางชีวิตที่เข้มข้นไม่แพ้กันซึ่งจะเป็นร้านไหน
เราตามน้องใบตองไปกันเลยครับ ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้พาทุกคนมาตามหาร้านข้าวต้มร้านหนึ่ง
แต่เขาไม่ใช่ข้าวต้มธรรมดานะคะ เพราะว่าเขาเป็นข้าวต้มที่มีท็อปปิ้งใส่ถึง ยี่สิบเอ็ด หน้าด้วยกัน
รายได้ต่อวัน สองหมื่น บาทค่ะ แน่นอนว่าต้องมีเคล็ดลับและทีเด็ดนะคะ
ตามใบตองไปหาคำตอบกันเลยจ้า
และที่นี่ก็คือร้านต้มตุ๋นสูตรคุณย่า
ตั้งอยู่ริมถนนระหว่างลาดพร้าวร้อยหนึ่งซอยสามสิบสี่กับสามสิบหก
ที่นี่เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องข้าวต้ม
ที่สามารถเลือกใส่ท็อปปิ้งได้หลากหลายมากมายถึงยี่สิบเอ็ดอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นหมูทอดน้ำปลาไข่เยี่ยวหมาปลาเส้นทอดกรอบก็ยังมีเลยนะ
แต่นอกจากข้าวต้มแล้วก็ยังมีทีเด็ดที่เป็นเล้งแซ่บที่วันหนึ่งเนี่ยขายได้ถึงสี่สิบกิโล
ใครอยากรู้ว่าเขาทำยังไงถึงขายได้ดีขนาดนี้ตามน้องใบตองไปกันเลยครับ

ขอถามนิดนึงก่อนว่าข้าวต้มสูตรคุณย่านี่มันต่างจากข้าวต้มอื่นยังไงอะคะ?
มันก็เป็นข้าวต้มที่ไม่ต่างเลยแต่ว่า มันเป็นสูตรโบราณ ที่ที่คนสมัยนี้จะไม่ค่อยเอามาทำกันแบบนี้ อ่า อ๋ อค่ะ
ใช่ค่ะคือของเราเนี่ยต้มจากข้าวสารคือต้องนั่งกวนแต่ข้าวต้มปัจจุบันเนี่ยจะเหมือนแบบ ใช้ข้าวสวยใช่ไหม ค่ะ อ๋อ
ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้พี่แหม่มทำแบบจากที่คุณย่าสอนเลย
เป๊ะเลยเป็นสูตรแบบโบร่ำโบราณเลยแปลว่าข้าวต้มสูตรคุณย่าจะเหมือนเป็นข้าวต้มเครื่อง
เป็นข้าวต้ม เครื่องที่เอาแบบว่าท็อปปิ้งต่างๆเหล่านี้ใส่ลงไป
ใช่ ยี่สิบเอ็ด มีท็อปปิ้งกี่อย่างนะพี่แหม่ม
อย่างหลักๆที่ขายดีของที่ร้านนะคะ ก็จะมีเป็นบะเต็งบ้านเราก็เรียกหมูหวาน
แล้วก็จะเป็นหมูสับอันนี้จะเป็นสูตรคุณย่าเลยหมูทอดน้ำปลา
หมูช้อน้ำปลาก็เป็นเห็นหอมกุ้งเอ่ยหมึกเอ่ยปลาก็จะเป็นทะเลก็จะมีเป็นซีฟู้ด
น่าสนใจมากเริ่มต้นที่ชามละกี่บาทคะ
ข้าวต้มของเราเนี่ยเริ่มต้นที่ สิบห้า บาท ทีนี้ลูกค้าก็มา mix เอาว่าลูกค้าอยากทานอะไร
สามหน้าห้าสิบอะหนูจิ้มมาเลยหนูเอาอะไรในร้าน
เพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกนี่แหละพี่แหม่ม แต่ถามก่อนว่าว่ากันว่าขายดีวันเป็นพันชาม จริงหรือไม่ อ่าฮะ
จริงหรือไม่จริง จริงค่ะ จริงค่ะ
ริงๆและไม่ได้มีแต่ข้าวต้มนะบางคนบอกว่าไม่อยากกินข้าวต้มเลยอยากกินอะไร แซ่บ ๆเอาเป็นว่าใบตองอะขอล้วงสูตรคุณย่าดีกว่าทำออกมายังไงให้อร่อยแล้วขายดีวันเป็นพัน อ่าฮะ ก็คือเป็นเล้ง
ชามขอเข้าไปล้วงเคล็ดลับหน่อยนะคะพี่แหม่ม โอเคเดี๋ยวดูขออนุญาต ได้เลยค่ะ แม่ขอสูตรกันตรงๆเลยนะ
ของพี่แหม่มที่ทำให้ข้าวต้มเนี่ยมีรสชาติ

กันในช่วงหน้าครับ ส่งนอกระบบไม่ไหวอีกแล้ว ยึดอะไรมั่งเนี่ย โรงงาน บ้านด้วย น่ะก็ปล่อยให้เขายึดโรงงานไปเลยอะบ้านทั้งบ้านทั้งโรงงาน ใช่ใช่เป็นตาบาปติดตัวเองมาต
ลอด วิทยุก็วอมาบอกว่าเออเนี่ยมีเหตุแทงกันนะที่ที่หน้าร้านนี้อะไรเงี้ยมี
เสียชีวิตคนนึง ลูกขอโลอาป้ากินข้าวป้าป้ากินข้าวอะไรเงี้ยคือแบบ คือหนูอยู่ไม่ได้เลย ฮะ
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
ช่วงนี้เรามีอีกหนึ่งสถานที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องของการไหว้ขอพร

นั่นก็คือวัดสารเจ้าจังหวัดปฐุมธานี
ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่เนี่ยทำให้มีผู้ศรัทธาหลั่งไหลกันเข้ามาไหว้มากมายอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ใครอยากหาที่ยึดเหนียวจิตใจห้ามพลาดเลยนะครับ
ซึ่งวิธีการไหว้ที่นี่เนี่ยต้องทำยังไง
เราตามสินแสชัยไปกันเลย
เราจะต้องมาไหว้ที่จุดเทพเจ้าแห่งฟ้าดินก่อนนะครับ
จุดที่สองนะครับจุดนี้เราต้องใช้ธูปเก้าดอกเพื่อขออนุญาตแจ้งต่อท่านทราบ
ในจุดที่สามนี่นะครับที่เราจะต้องมากราบคือจุดประธาน
ปึงเถากงก็จะประทานพรให้นะครับ
ตอนนี้เราเข้ามาที่ในศาลนะครับ ปึงเถากงนะครับ
เพราะฉะนั้นใครที่มากราบไหว้ที่นี่นะครับ ก็จะสำเร็จทุกประการ
ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์อย่างไรนะครับหนึ่งถ้าใครติดขัดเรื่องการค้า
ใครติดขัดอุปสรรคสิ่งต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นการเงินโชคลาภท่านมาขอพร
ท่านจะสำเร็จผลทุกคนเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นองค์หน้าเนี่ยก็คือองค์เจ้าพ่อปุงเถ่ากงที่เป็นซองสีชมพูเนี่ยครับ
องค์นี้เป็นองค์ประธานนะฮะให้มองตาและอธิษฐานจิตให้จิตสงบนะครับ
ก็จะสำเร็จทุกประการ และก็อธิษฐานต่อว่าถ้าหากสำเร็จแล้วก็จะกลับมาทำบุญกับท่านนะครับ
เราจะต้องมาไหว้องค์ผีเสียนะครับทั้งหมดมีสี่องค์นะครับ
วิธีการไหว้เราจะต้องมารายงานตัวก่อนนะครับ ก็คือมาขอพร องค์ผีเสีย
ก่อนนะว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลนะครับ วันนี้จะมาขอพรจากท่าน
หลังจากนั้นเราก็มา ลูบนะลูบเก้าครั้งลูบยังไงก็ลูบโกยเข้ามาในกระเป๋าของเรา
ถ้าเรามีกระเป๋านะฮะหรือถ้าเราพกกระเป๋ามาแล้วก็โกยก็เป็นอันสำเร็จนะครับ
อีกจุดหนึ่งนะครับนะครับที่เราจะต้องมาไหว้นะครับก็คือศาลานาทีทองสลีศาลาอากงเซียนแปะอยู่ที่ในวัดศาลเจ้านี่นะครับ
ขออะไรเกี่ยวกับเรื่องการค้าความสำเร็จก็จะประสบสำเร็จผลทุกประการนะครับเซียนแปะลงสีเนี่ยครับหรือว่าอากงโงกิมโคยเนี่ยนะครับ
ที่วัดศาลเจ้านะฮะเราปึงถากงเนี่ยนะครับ
ก็จะมียันฟ้าประธานพรยันฟ้าประธานพรเนี่ย
คืออะไรก็คือเทพเจ้าแห่งสามมหาเสนานะมีเง็กเซียนฮ่องเต้
เป็นองค์ประธานจะมาประทานพรให้มวลมนุษย์ที่ถือยันอันนี้
กลับไปบ้านบูชา เก็บไว้ที่เก๊ะเก็บตังเวลาค้าขาย
ติดไว้ที่หน้าประตูติดไว้ที่ออฟฟิศก็ดีนะครับ
ค้าขายดิบค้าขายดียิ่งรวยรวยจากหมื่นเป็นแสนแสนเป็นล้านล้านเป็นสิบล้าน
สิบล้านเป็นร้อยล้านนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเคล็ดลับนะครับ
ที่สิงแสอยากแนะนำผงทูบของศาลเจ้าปึงเถ่ากง
เขานำมาจากองค์ประธานของศาลเจ้าที่ร้อยหมื่นแสนคนอธิษฐานเปิดถุง
ธูปแล้วแต้มที่หน้าผากแล้วไปเจรจาการค้าเขาว่ายากกลายเป็นง่ายทันทีนะ
ฟ้าประธานพรไปครอบครองเพื่อเพิ่มสิริมงคลฟังทั้งนี้เลยครับ
เพียงแสดงความคิดเห็นว่าสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจในการค้าขายของคุณคืออะไรและเพราะอะไร
ประกาศผลทาง เฟซบุ๊ก เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม
แต่สำหรับตอนนี้ขอกลับไปที่ร้านต้มตุ๋นสูตรคุณย่ากันอีกครั้ง
เพราะได้เวลาเปิดเคล็ดลับการทำข้าวต้มสูตรโบราณและเล้งแซ่บที่เรียกว่า
ถูกอกถูกใจลูกค้าจนขายดิบขายดีขนาดนี้เขามีวิธีการทำยังไง

แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ
อ่าหนูใส่เกลือใช่ค่ะ
ใส่ไปเ ลย ผง ปรุงรสค่ะน้

แล้วอย่างนี้เราต้องต้มไว้นานแค่ไหนคะ อันนี้เรา
เคี่ยวประมาณสี่ชั่วโมงกว่าจะได้น้ำซุปไปต้มข้าว

ซึ่งพอต้มเล้งจนได้ที่แล้ว
ก็จะกรองเอาแต่น้ำซุปมาใส่หม้ออีกใบหนึ่ง
เอาไปตั้งไฟให้น้ำเดือด
แล้วจึงเทข้าวสารที่ผ่านการล้างแล้วลงไป
ซึ่งก็จะใช้ข้าวสามชนิดผสมกัน

คนไปเรื่อยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
จนกว่าข้าวเนี่ยจะพองตัว
ก็สามารถนำข้าวต้มมาใช้ได้แล้วล่ะครับ

เมื่อกี้ที่ดูขั้นตอนการต้มข้าว

ใช่เรียบร้อยเท่านี้เองก็ได้แล้ว เสร็จแล้ว
ทีนี้มาดูเมนูเล้งต้มยำน้ำ
เริ่มต้นที่น้ำ มะนาวค่ะ นี่ก็จะเป็นน้ำซอสสูตร เล้ง ค่ะ อ๋อสูตร สูตรลับ

ใช่ค่ะตามด้วยพริกเผาค่ะ ได้ แบบนี้
ตามด้วยนมสดค่ะ
หลังจากนี้ก็คนให้เขาเข้ากัน

รสชาติได้แหละเพราะว่าพี่แหม่มเป็นคนแบบบอก

ไป เพื่อความหอมและสวยงาม โอเคเรียบร้อย น้ำข้น เสร็จ ยังคะ เล้งต้มยำน้ำข้น ค่ะ แหมล้วงเคล็ดลับกันไปแบบทะลุปลุกโปร่งขนาดนี้
ถึงเวลาที่จะต้องมาพิสูจน์กันแล้วล่ะครับว่า
เมนูที่น้องใบตองไปเรียนทำมาเนี่ยจะเด็ดขนาดไหนพร้อมกับแขกรับ
กันความอร่อยนั่นก็คือพี่เป๊กกี้นั่นเองล่ะครับ
วันนี้ชวนพี่เป็กกี้มาร่วมพิสูจน์ความอร่อย
แต่พี่เป๊กรู้ไหมเขามีชื่อเรียกแต่ละอย่างด้วยนะ

ชุดครอบครัว อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดบ้านใหญ่
ท็อปปิ้งเนี่ยจะมีทั้งหมดอะให้เลือกอยู่ ยี่สิบ กว่าอย่าง

แล้วจะรู้ว่าบางครั้งมากินข้าวต้มสิบห้าบาทก็ทานได้แล้ว
ร้านเรา อร่อยเลย อร่อยแบบ อร่อยว้าว
จะบอกว่าคือแบบธรรมดาว่าอร่อยแล้วใช่ป
เขาจะไม่ได้แบบเปรี้ยวเผ็ดออกมานะ
ถ้วยนี้มีความกลมกล่อมหอมพริกและมีรสเปรี้ยว
แล้วน้ำซุปเขาก็คือแบบดีมาก อันนี้ก็ยังไม่

เวลาจะมีเสิร์ฟกับข้าวต้มกุ้ย

แล้วมันเข้ากับความเผ็ดความแบบนี้มากเลย

หมูสับอันนี้มันไม่ได้เป็นหมูสับเฉย
อารมณ์ว่าสับแล้วเอาไปรวนอะ หนูจะข้ามฝั่งไปถึงเล้ง
แซ่บคือความเป็นต้มยำน้ำข้นอะมันจะมีความละมุน

สมคำร่ำลือจริงเลยนะครับเนี่ยถึงว่าทำไมถึงขายดีขนาดนี้
แต่พอรับรู้รสชาติของต้มตุ๋นสูตรคุณย่ากันเรียบร้อย
ก็เข้าสู่รสชาติชีวิตของพี่แหม่มกันบ้าง
เพราะก่อนที่จะมีวันนี้แทบไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับว่า
จุดเริ่มต้นจากที่เคยเป็นความหวังของบ้าน
แต่เกิดความผิดพลาดทำให้ครอบครัวผิดหวัง
และเกือบเสียลูกในท้องไป
เส้นทางชีวิตพี่แหม่มโอ้โห ยิ่งกว่าละครเป็นยังไงบ้างชีวิตเรา

จบปีสามก็คือได้ได้มาเจอแฟนอะไรอย่างนี้

เพราะมันมีอาการแหม่มแพ้มาก
แพ้ชนิดว่าน้ำดื่มไม่ได้
นั่งนั่งคุยเขาอยู่คือวิ่งเข้าห้องน้ำวิ่งเข้าห้องน้ำ

แล้วพี่เป๊กแล้วเราเป็นหลานผู้หญิงผู้หญิงคนเดียวตอนนั้น
เครียดมากตอนนั้นพอรู้ว่าเกือบร้องไห้ทุกวันเลย
คือแบบว่าคือตอนนั้นเรื่องเรียนก็จะต้องคิดว่าจะต้องไปสอบที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
คุยกับแฟนแล้วนี้แฟนเขาเลยคุยกับพี่สาวเขาหนูท้องอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหนูว่าจะมาเอาออกเพราะว่าที่บ้านหนูยังไม่มีใครรู้

น้าก็ยกหูโทรหาที่บ้านแฟน

เลยบอกรู้ไหมเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยมันมันจะมาเอาลูกออกนะมันไม่ได้มาสมัครเรียน
เท่านั้นแล้วเขาก็บอกว่านั่งรถทัวร์กลับเลย
ทางพ่อแม่แฟนอะเป็นฝ่ายที่แบบไปขอคุยกับปู่กับย่าแบบ

เราก็พูดอะไรไม่ได้พี่เราก็แบบเออนั่งนิ่งอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยคือผิดอะผิดเต็ม

มากๆคือย่าแบบพูดเลย

ใช่ ย่าบอกยังเรียนไม่จบเลยจะมาแบบมีลูกได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบพูดอะไรไม่ได้เลยตอนนั้นคือแบบว่าจนจนทางพ่อแม่แฟนอะ
ขอร้องเขาบอกไม่เป็นไรเขาก็พูดบอกว่าถ้าไม่เอาเดี๋ยวคลอดมาแล้วเขาเอาไปเอง
แต่จังหวะนั้นก็คือเหมือนแบบเราก็อายอยู่ที่จันทร์ไม่ได้แล้ว

ประหยัดอะซื้อกับข้าวถุงอะไรเงี้ย

คือแบบพอเราพอพอเขาโตขึ้นมา

ซื้อแกง ถุงนึงแล้วก็ข้าวเปล่าสองถุงเพื่อไปกินเนาะ ค่ะ

มีนาใช่ไหมคะ เมษาแฟนต้องคัดเลือกทหาร ค่ะ
แฟนติดทหารนี่
เงินเดือนหนูอะหนูได้มาหนูก็ต้องเจียดเอาไว้ที่เผื่อจะต้องทำคลอดใช่ป่ะ
แล้วก็เหมือนแฟนเขาไม่ได้มีรายได้อะก็คือก็ต้องแบ่งกันใช้เงินเดือนหกพันห้าตรงเนี้ย
ก็คือต้องแบ่งให้แฟนด้วยอะไรอย่างเงี้ยพอกลับไปบ้านไปคลอดที่บ้าน
ค่ะ พอคลอดที่บ้านได้ประมาณปีกว่า
คุณพ่อแหม่มเสียใช่ไหมคุณย่าก็ทำโรงงานขนมจีน
คุณย่าก็เลยบอกว่าเหมือนทำไม่ไหวก็เลยยกโรงงานให้เรากับแฟน
มันเริ่มต้นมาไม่ค่อยสวยตรงที่ว่าก่อนที่แหม่มจะมาเอาโรงงานอะ
คุณย่าประสบเจอกับข้าวทำขนมจีนเขาต้องใช้ข้าวเก่า
แล้วโรงงานที่เราเคยสั่งข้าวเขาเอาข้าวใหม่มาให้ย่า
ใช่ ทุกโรงงานก็ตีคืนทุกร้านตีคืน อ๋อเหรอ
โอ้โหโรงงานใหญ่อะ ใช่
รายได้ก็เริ่มไม่ค่อยดีกลับไปกู้นอกระบบเอามาห้าแสน
เหมือนคิดคนเดียวพี่เป๊ก ส่งนอกระบบไม่ไหวอีกแล้ว ค่ะ

น้องชายสองคนก็เรียกน้องมาคุยว่าเจ๊หาส่งไม่ไหวแล้วอะไร
โดนยึดเหรอ ยึดอะไรมั่งเนี่ยโรงงาน โรงงาน

เสียใจ เป็นตาบาปติด บ้านอะ
โรงงานก็เลยหยุดไม่ได้ทำ ต่อ ไม่ได้ทำต่อแล้วก็แฟนก็ปลดทหาร
พอกลับมาบ้านก็มาบอกว่าขอยืมกุญแจรถหน่อย
จะออกพาน้องๆไปเที่ยวเขาก็ถามว่าแบบว่าจะไปไหม
แหม่มบอกวันนี้แหม่มไม่ค่อยดีแหม่มนอนกินยาดีกว่า
แบบก็เลยไม่ไปประมาณตีสามก็มีโทรศัพท์
โทรศัพท์บ้านเนาะโทรเข้ามาสายที่โทรมาก็คือเป็นพี่ชายแฟน
เออรู้ไหมว่าจิ้นโดนแทงบอก เอ้าเมื่อไหร่อะไรเงี้ย อุ้ย
หนูไม่รู้หนูอยู่บ้านอะไรเงี้ยเขาคิดว่าเราไปด้วย
พอสักพักหนึ่งรถกู้ภัยขับผ่านหน้าบ้านแบบ
เขาก็จอดหน้าบ้านพอดีวิทยุก็วอลมา
บอกว่าเออเนี่ยมีเหตุแทงกันนะที่ที่หน้าร้านนี้อะไรอย่างเงี้ย

คือตอนนั้นแบบคือชาไปหมดแล้วอะขอทราบชื่อได้ไหม
บอกชื่อจริงไม่ทราบแต่ทราบชื่อเล่นว่าชื่อจิ้น
คิดได้อย่างเดียวว่าตอนนั้นตัวเองมีเงินเก็บอยู่ในกระเป๋าประมาณเจ็ดแปดพัน

แล้วก็ให้น้องชายคนเล็กเนี่ยขี่มอไซค์
พยาบาลเขาก็เห็นแฟนมาแล้วก็ผ้าคลุมอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แบมก็ไปเปิดผ้าดูเขาอะไรอย่างเงี้ย

แถวบ้านเขาจะมีให้เอาข้าวให้ศพใช่ไหม
เอาข้าวไปวางให้เสร็จอุ้มลูกไป
ลูกลูกลูกขอโลก

ป๊าป๊ากินข้าวป๊าป๊ากินข้าวอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ได้เลยตอนนั้นอะ เห็นภาพไม่ได้ คือสงสารลูก
ไอ้ฟิลเราสงสารเราก็สงสารตัวเราเองแหละแต่ว่า
ที่สงสารหนักกว่าคือสงสารลูก
คือพี่แหม่มก็ผ่านเรื่องราวชีวิตมาเยอะมาก
เป็น single mom เนาะเลี้ยงลูกบ้าง

ใช่อีลุงตุงนังอะผ่านชีวิตมาทำงานก็หลายอย่าง
จนมาเข้าสู่บทบาทของการเปิดร้านอาหาร

ตอนแรกก็เปิดร้านน้ำน้ำชง
ใช่ค่ะแล้วพอพอขายน้ำชงได้
แล้วเจ้าของห้องเขาก็เห็นว่าเราทำอาหารเป็น

ขายน้ำชงขายตามสั่ง ขายข้าวแกงอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ

ใช่ตอนกลางวันอะไรขายข้างห้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าเป็นคนมีเพื่อนเยอะ
เพื่อนก็มานั่งก็เริ่มเริ่มขายเบียร์ขายเหล้า
เฮ้ยถ้างั้นเรามาเปิดให้เป็นธุรกิจไปเลยดีไหม

ตอนเย็นก็เปิดเป็นร้านแบบให้คนมานั่งกินดื่ม

ก็ขายดีทั้งกลางวันทั้งคืน
โมงเมื่อคืนกลับตี สามตีสี่เก้า ค่ะ

เอามือซ้ายตัวเองไปหยิบ หยิบมือขวา
เลยก็สรุปหมอก็ส่งส่งเข้าสแกนสมอง ค่ะ
หมอเรียกมานั่งคุยบอกว่า
คุณหมอว่าโชคดีอย่างหนึ่งเรารู้เร็วนี่รู้เร็วแล้ว
มันก็เลยไม่ทำให้เป็นอัมพาตคุณหมอก็มาให้ยาขยายหลอดเลือด
ก็อยู่อยู่อย่างนั้นประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์จนแบบ
บางทีเหมือนก็โพสต์เฟสอะไรอย่างเงี้ยเนาะ

เพื่อนไปสายศัยศาสตร์เลยอะ
ตะเคียนมาทักเราให้เราป่วยแบบนี้
เพื่อที่แม่อยากให้เรารับ แม่มาอยู่ด้วย อยากมา สืบสาน

เราก็เลยทำพิธีรับรับแม่มาอยู่ด้วย

แม่อยู่ที่เขาพระบาทพวง
วันที่รับแม่เสร็จอะคืออาการที่แบบจะต้องชาตรงนี้ตลค่ะ

สุขภาพในครั้งนั้นก็ทำให้พี่แหม่มตัดสินใจเลิกทำร้านกลางคืน
รายได้จึงลดน้อยลงแต่ก็เหมือนโชคเข้าข้าง
เมื่อพี่แหม่มได้มีโอกาสไปประกวดทำอาหารได้รับรางวัลชมเชย
จนมีชื่อเสียงขึ้นมาในระดับหนึ่งและทำให้สามารถออกมาเปิดร้านข้าวต้มแห่งนี้ได้ในที่สุด
เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราบอกว่าพี่เคยกินข้าวต้มหนูใช่ไหมที่หนูเคยต้มเลี้ยง
เราก็เอาไอเดียมา ให้เขาบอกเออเดี๋ยวจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ค่ะ
สรุปก็คือพี่เขาก็มาลงทุนให้

อ๋ อ ค่ะ เดี๋ยวจะ แจก เลย คือตอนที่ ทำร้านก็มีคนเดินมาถามว่าบอก เดี๋ยวมามามากินนะวัน แรกแจก ฟรี ใช่
มาถึงไม่มีใครรับของแจกสักคน หรอ
มาซื้อกลับซื้อกลับแล้วก็แบบว่าไม่เอาไม่เอาอันนี้ประเดิมประเดิมให้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ แจกไม่ถึงสิบถุงวันแรก จัง ค่ะ
ใช่ก็หาคนมา ช่วยแล้วร้านเราอะพูดง่ายๆเลยก็คือดังมาจากโซเชียล ค่ะ
ก็คือเป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งในชีวิต
ดีใจด้วยนะ ชื่นใจ้ เนาะ โอ ใช่ฟัง
แล้วแบบน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคุณผู้ชมของคนที่อดทนมากๆ
สู้ชีวิตมากฝ่าฟันโชคชะตาเลยแหละ
ให้พี่แหม่มเป็นแรงบันดาลใจส่งต่อถึงคนที่รู้สึกว่ากำลังท้อแท้

คือสิ่งไหนที่คุณรักที่คุณชอบ แล้วคุณยังไม่ประสบความสำเร็จ
ให้ทำต่อไปเราไม่เอาเปรียบผู้บริโภค

ได้ค่ะ ร้านเราเนี่ยจะอยู่ที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะ ตรงแยก สามสิบสี่ นะคะ
โทรมาสอบถามที่เบอร์แหม่มได้หรือว่า add มาทาง ไลน์ แอดหรือว่าทาง เพจได้นะคะ ค่ะ
อร่อยมากอยากให้มาลองค่ะ ฉ่ำมงลงมาก จริงๆนะคะ ได้วันนี้ขอบคุณพี่แหม่มมากๆนะคะ
ตรงนู้นสิไม่โอเค ผิดผิดจะหยิบอันนี้กลับ ดูแลด้วยนะ